เหตุนี้ครับกำลังตามจับกันอยู่นะครับ
ว่ารถตู้คันที่ก่อเหตุหนีไปไหนแล้ว
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีการแชร์กันเยอะเลย

คือรถตู้เนี่ยมันลากมอเตอร์ไซค์ไปด้วย

เอางี้ฮะคือแชร์กันช่วงประมาณสักสี่ทุ่มกว่านะครับ

ตามคลิปเลยครับเครื่องหมายตกใจ
ล่าสุดชนน้องที่ทำงานบาดเจ็บและหนีขึ้นทางด่วน
พระรามเก้าตรงข้ามโรงพยาบาลปียเวท
ใครเจอช่วยแจ้งด้วยครับ
รถตู้ทะเบียนฮนกลลิง เจ็ดแปดห้าเจ็ด กรุงเทพมหานครป้ายฟ้า

จนกระทั่งเมื่อคืนคนแชร์กันเยอะเลย
ตามหาหน่อยว่าคนขับรถตู้เนี่ย

เพราะว่ามีคลิปจากกล้องหน้ารถ
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ตื่นเต้นนี้เกิดขึ้น
นาทียี่สิบแปดวินาที

และตามหาตัวคนขับรถตู้ครับ

นี่แหละครับชนแล้วหนีชนแล้วหนี

ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ผ่านด่านตรงนี้ได้ไง นะครับ

ทะเบียนฮนกฮูกลลิง เจ็ดแปดห้าเจ็ด กรุงเทพนะครับ
ป้ายสีฟ้าเป็นรถตู้ส่วนบุคคล
ชนรถจักรยานยนต์แล้วก็นี่คุณ
ชนแล้วก็ขับลากขึ้นไปบนทางด่วน
จนเกิดประกายไฟบนถนนล่ะครับ

คันที่ถูกชนแล้วก็คันที่ถูกขับลากไปนั้น
กระโดดออกมาได้ทันกระโดดหลบได้ทัน

ถูกบันทึกไว้จากกล้องหน้ารถเห็นไหมฮะ

มีการตามล่ารถตู้คันนี้ไปตลอดเส้นทางนี้นะครับ

ก็คือนายอันนบวันแอร์เลาะนะครับ

และรถจักรยานยนต์มีปากเสียงกันอยู่บนถนนพระรามเก้า
และคนขับรถตู้มีการลงมาทำร้ายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
ดังนั้นคุณอนบจึงตัดสินใจเข้าช่วยเหลือนะครับ
ทำให้คุณอนบถูกทำร้ายร่างกายไปด้วยเช่นกัน
ก่อนที่คนขับรถตู้จะขับหนีขึ้นทางด่วน
คุณอันนบขับรถไล่ตาม

พยายามร้องขอความช่วยเหลือตลอดเส้นทาง

ทั่งถึงด่านทางด่วนตรงนี้นะครับ
ฟังเสียงคุณอันนบหน่อยฮะ
เห็นเหตุปะทะร่างกายกัน
ก็เลยเข้าห้ามแยกทั้งสองฝ่าย
ก็ไม่คิดอะไรก็คุยกับคนขับรถตู้ก็แยกพี่เขา
ผมนึกว่าคิดว่าเขาจะจอดแต่เขาก็ไม่ได้จอด
ก็เลยเป็นคนขับไล่ตามครับ
ตามในคลิปเลยครับก็เริ่มอัดคลิปเห็นทุกอย่างครับผมตาม
ตามในคลิปเลยครับเป็นคนอัดคลิปไว้
ตอนตอนที่ทะเลาะเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรเราได้ถามไหมว่าพี่ทะเลาะกันเรื่องอะไร ก็ที่ได้ยินนะ
คือเหมือนว่าปาดปาดหน้าอะไรกันประมาณนั้นแล้วอะไรประมาณนี้แต่ที่จังหวะเห็นเลยเห็นรถตู้เปิดประตูลงมาแล้ววิ่ง
ข้ามมากระโดดถีบน้องเขา ที่เห็นนะแต่ตอนนั้นคือไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรก็คือเป็นคนแค่แยกเฉยๆครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บนะครับก็คือนายสุกลเครือแสน

หลังจากที่มีเรื่องกับรถตู้แล้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยทำแผลที่รับบาดเจ็บจนเรียบร้อยแล้ว

พร้อมกับเล่าให้ฟังบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนพระรามเก้า
โดยมีแฟนสาวนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
มีปากเสียงรุนแรงกับคนขับรถตู้ในเรื่องของการขับรถปาดหน้า
ถูกบีบแตร่ไล่มาจนถึงแยกอสมท
ก็เลยตัดสินใจครับจอดรถเพื่อจะเคลียร์ปัญหากัน
ก่อนจะถูกคนขับรถตู้ทำร้ายร่างกาย
และคนขับรถตู้ขับหนีมุ่งหน้าจะขึ้นทางด่วน
ตัวเขาเองนะคือผู้บาดเจ็บคือคุณสุกลเนี่ย
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปจนถึงหน้าด่านทางด่วน
และพยายามเอารถจักรยานยนต์ของเขาจอดขวางไว้คุณ
จอดขวางเพื่อไม่ให้รถตู้ขึ้นทางด่วนได้
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือรถตู้เนี่ยนะฮะ
ขับชนรถจักรยานยนต์ของเขาลากรถจักรยานยนต์ของเขา

โชคดีที่ตัวเขากระโดดออกมาจากรถจักรยานยนต์ของเขาได้ทันนะครับ
งั้นอาจจะถูกชนและถูกลากตัวไปด้วยนะฮะ

เขาข้ามมาแล้วก็มาถีบรถจักรยานยนต์ผมล้มแล้วก็เข้ามาประทุษร้ายร่างกายครับ หลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเข้ามาห้ามปรามแต่ก็พลเมืองพลเมืองดีก็โดนด้วยครับ ก็โดนทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
ก็เลยตัดสินใจขี่ตามไปครับพอขี่ตามไปเสร็จก็พี่พลเมืองดีก็บีบแต่ช่วยกันตะโกนบอกว่ารถชนแล้วหนีชนแล้วหนีผมก็ขี่ตามไปบีบ
ถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นทางด่วนไปแล้วเนี่ย
ผมคงจะ คงจะตามไม่ทันแล้ว
เพราะว่าไม่มีใครอัดวีดีโอไว้เลยโทรศัพท์ผมก็ไม่มี

เพราะว่าผมเพิ่งเลิกงานจากโรงพยาบาล

ตัดสินใจตอนนั้นแฟนผมกระโดดลงจากรถแล้ว
ผมเลยตัดสินใจเอารถมอเตอร์ไซค์ขวางทางขวาง

ตำรวจสนทางด่วนได้วิทยุสกัด

แต่ว่ารถตู้คันนี้แหกด่านสกัด

ก่อนที่จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย

เพื่อติดตามตัวโชเฟอร์รถตู้หัวร้อนรายนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นทะเบียนสีฟ้านะ
หลายคนก็บอกเอ๊ะมาทะเบียนพิเศษหรือเปล่า

แล้วก็จะนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
อาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่า
เพราะเจตนาใช้รถตู้พุ่งชนคนขับรถจักรยานยนต์ด้วย

แล้วก็ผมก็โทรไปนะโทรไปที่จราจรทางด่วน
จราจรทางด่วนก็ยอมรับว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

ก็มีการแจ้งไว้ที่สนทางด่วน

แต่ตอนนี้ผู้เสียหายที่แจ้งความกันไว้ที่สนดินแดง
ก็ต้องติดตามความคืบหน้าจากสนดินแดงกันด้วยนะครับ

ทีมข่าวของเราก็จะนำมาเสนอความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ